วันนี้เราจะเริ่มกันด้วยคดีของน้องบอบบี้นะฮะ

น้องบอบบี้เด็กชายวัยเจ็ดขวบที่เชียงรายนะครับ
ถ้าย้อนไปเสาร์ที่แล้วเนี่ยเจ็ดวันพอดีนะเสาร์สิบหกมกราคม

เมื่อคืนจับคนร้ายได้แล้วนะครับเป็นผู้ชายแถวบ้านนั่นแหละ
ใช่ค่ะเป็นคนที่ตำรวจสงสัยตั้งแต่ต้นเคยสอบปากคำแล้วด้วยค่ะ

หายตัวไปเลยเมื่อคืนแอบกลับมาที่บ้านนะฮะสุดท้ายถูกจับได้ค่ะ
วันนี้พาไปทำแผนนะฮะไปดูภาพตอนทำแผนครับทุกผู้ชมครับ

นี่คือคุณพ่อน้องบอบบี้ ครับ ใช่ค่ะโกรธแค้นมากนะคะ
คือทีมกู้ภัยเจ้าหน้าที่เนี่ยคือพยายามกันกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
แต่มีจังหวะหนึ่งคุณพ่อน้องบอบบี้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ย
กับชาวบ้านคนอื่นอีกนะ ญาติพี่น้องอีกเยอะแยะไปหมด นะคะ
จนตำรวจเนี่ยต้องนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถตู้ออกไปเลยนะฮะ

คนที่ก่อเหตุทำร้ายน้องบอบบี้แล้วเอาศพไปทิ้งอยู่ที่ดงกล้วยเนี่ย
สพเวียงเชียงรุ้งคุมตัวได้เมื่อคืนนี้นะครับ ชื่อนายสินชัยเกษตรโสภาพันธ์อายุสามสิบปี
คนนี้ฮะวันนี้ตอนที่มาทำแผนนี่ก็ใส่หมวกกันน็อกแต่งกายก็รัดกุมหน่อย ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็คุมเข้มแล้วครับเพราะว่าชาวบ้านมาดักรอเยอะเหลือเกินนะฮะ
วันนี้พาไปทำแผนหลายจุดครับจุดที่เป็นดงกล้วยใกล้หมู่บ้านด้วยนะฮะ
เป็นพื้นที่หมู่บ้านบ้านใหม่ดงมหาวันหมู่สิบสองตะบนดงมหาวัน
อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย นายสินชัยคือคนที่ฆ่าเด็กชาย
ธนโชธแปลงเรือหรือว่าน้องบ๊อบบี้วัยเจ็ดขวบเป็นเด็กแถวบ้านกันนี่แหละ
แล้วเอาศพไปทิ้งในดงกล้วยตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะฮะสิบหกมกราคม
วันนี้ก็คุมมาทำแผนนะครับ เอาไปทำแผนที่ชาวบ้านมาเยอะไปหมดนะฮะ
พยายามจะกรูเข้ามาหาด้วยนะครับก็เลยต้องกระจายกำลังกันเอาไว้นะครับ
ในการที่จะดูแลคุ้มครองตรงนี้ด้วยนะครับ พ่อของน้องบอบบี้นี่ก็โกรธมาก ค่ะ
ช่วงที่ดูทำแผนเนี่ยยืนดูแบบโหที่ผู้สื่อข่าวของเรา
คุณภูริพัฒนบุญนินไปปักหลักติดตามคดีนี้อยู่เนี่ย
รายงานมาหมดเห็นไหมฮะ มือนี่กำแน่นแบบ คือต้องใช้กู้ภัยสองคนคอยดึงเอาไว้ นี่ค่ะคุณพ่อ
ฮะ
คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้นะฮะว่าไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาจะไปช่วยเหลือไปปกป้องดูแลผู้ต้องหาคนที่ก่อเหตุสะเทือนขวัญร้ายแรง
อะไรแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าถ้ามีใครไปทำร้ายผู้ต้องหาเวลามาทำแผนเนี่ย
มันจะมีคดีซ้อนคดีถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาเขาใช้สิทธิ์ว่าฟ้องคนที่ทำร้ายเขาเนี่ย
มันจะกลายเป็นข้อหาแบบนั้นขึ้นมาทันทีก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ
แม่ของน้องบอบบี้ก็มาดูการทำแผนนะครับ คือแม่น้องบอบบี้เนี่ย ร้องไห้นะ
บางช่วงก็ซุดลงไปกับพื้น นี่ฮะ ญาติญาติต้องพยุงกันเอาไว้นะครับ
สุดท้ายก็เป็นลมไปเลยฮะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับจับได้เมื่อคืนนะฮะแอบกลับมาที่บ้าน
เดี๋ยวจะไล่เหตุการณ์ให้ฟังนะครับรวมทั้งมูลเหตุสาเหตุต่าง
ว่าทำไมต้องทำร้ายเด็กขนาดนี้
คือตัวเองอายุสามสิบนะ น้องบอบบี้อายุแค่เจ็ดขวบนะครับ
ตำรวจคุมตัวนายสินชัยผู้ต้องหาไปชี้จุดที่พาน้องบ๊อบบี้เดินไปตามเถียงนาด้วยนะครับ
ก่อนจะไปถึงจุดที่เอาท่อนฟืนกับจอบเนี่ยซึ่งอยู่ใต้เถียงนาเนี่ย
ใช้ทุบใช้ตีเด็กจนเด็กเสียชีวิต แล้วก็เป็นจุดสุดท้ายนะฮะ
ก็คือจุดดงกล้วย ที่ทำร้ายน้องเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ตรงนั้น
ระหว่างทำแผนผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนายสินชัยผู้ต้องหา
ว่าอยากจะขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตไหม
เขาก็บอกนะเขาบอกอยากขอโทษอยากขอโทษครอบครัวน้องบอบบี้
ช่วงทำแผนเสร็จก็กำลังจะคุมตัวไปขึ้นรถตู้กลับสถานีตำรวจแล้วฮะ
ก็จะเป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะฮะคือชาวบ้านก็ตามตลอด
แล้วก็เป็นช่วงที่ท่านดูไปก่อนหน้านี้
คุณพ่อน้องบอบบี้ที่กู้ภัยเขาช่วยกันฉุดช่วยกันดึงเอาไว้สองคนเนี่ย
สุดท้ายก็สะบัดหลุดมือแล้วก็วิ่งออกไปได้
คุณภูริพัฒน์เองก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะ

พอไปถึงก็เจ้าหน้าที่ก็นำผู้ต้องหาขึ้นรถตู้ไปแล้วนะฮะ
ไม่อย่างนั้นจะเกิดการรุมประชาธรรมอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามดูแลความเรียบร้อยตรงนี้ด้วยนะครับ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่ไปติดตามคดีน้องบ๊อบบี้อยู่เป็นสัปดาห์นะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุเสาร์ที่แล้ว ได้คุยกับชาวบ้านที่มาดูการทำแผน
ทุกคนล้วนโกรธแค้นนะครับโกรธแค้นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแบบนี้
แต่อีกมุมหนึ่งก็โล่งใจที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ฆ่าน้องบอบบี้ได้
ประหารเลยเด้อ ประหารเลยเพราะว่า เพราะว่าได้ยินข่าวว่าไอ้ตัวนี้มันยากก็ละวันจากภูเก็ตพุทธมาหนา
อยากให้มันออกประหารชีวิตมาหลดเหรอเนาะมันมีคดีสองเที่ยวได้ทำลายเด็กหน่อยนี่เที่ยวสองได้นี่

เว้ยกะย่านละเนาะ ไผสิบ่ย่านเนาะ แม่เขาก็ย่านแล้ว
มาแม่ยังวิ่งว่อนเลยว่าโอ้ยบักหลาเอ้ยมึงให้น้ำจับได้ไว้ๆเด้ออีแม่
สนับสนุนอยากให้เอาจะเข็นหนาคนมันตายคนมันขา
นี่นะคะจากบรรยากาศการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ว่าตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อย่างไร
ผู้ต้องหารับสารภาพเอาไว้ว่ายังไงบ้าง
และถ้าคุณผู้ชมได้ฟังคำรับสารภาพของผู้ต้องหา
และฟังสาเหตุในการก่อเหตุเนี่ยนะคะ
โอ้โหทุกคนจะต้องถอนหายใจดังเลยทีเดียวล่ะค่ะ
คือก่อนหน้านี้กลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพเวียงเชียงรุ้งเข้าจับกลุ่มตัวในสินชัย
จับได้ที่บ้านนะคะ ในพื้นที่หมู่บ้านป่าศักงาม
หรือหมู่บ้านเวียงคำฟ้าหมู่เก้าตำบลดงมหาวัน

ที่ไปจับได้เนี่ยก็เพราะว่าผู้นำชุมชนและชาวบ้าน
เขาเห็นนายสินชัยที่เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
คือนายสินชัยหายตัวไปหลังเกิดเหตุ
แล้วย่องกลับเข้ามากินข้าวที่บ้าน

เจ้าหน้าที่ก็เลยมารวบตัวแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำ
พลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๕
ก็ร่วมกันสอบปากคำค่ะ

ได้ข้อมูลมาว่าบ้านของนายสินชัยเนี่ย
อยู่ห่างจากบ้านของน้องบอบบี้แค่ห้าสิบเมตรเองนะคะ
คือใกล้กันมากอะค่ะนี่ค่ะ ช่วงเย็นสิบหกมกราคมที่ผ่านมา
นายสินชัยเนี่ยนะคะชวนน้องบ๊อบบี้ เดินลัดเลาะทุ่งนาไปยิงนก
ก็คือที่จุดที่พบศพอะค่ะ แต่ระหว่างนั้นน้องป๊อบบี้ยิงหนังสติ๊ก
พลาด ไปโดนที่อกของนายสินชัยแค่นี้เลยคุณผู้ชม
เด็กเจ็ดขวบนะคะน้องบอบบี้อะ ยิงหนังสติ๊กพลาดเข้าอกนายสินชัย
นายสินชัยโกรธ แล้วนายสินชัยก็อ้างว่าไม่พอใจน้องบ๊อบบี้มานานแล้ว
อืมเพราะชอบเข้าไปเล่นที่บ้านไปรื้อของเล่นไปรื้อข้าวของต่างต่างในบ้าน
คุณผู้ชมคะเด็กผู้ชายอายุแค่เจ็ดขวบคุณบอกว่าคุณไม่พอใจเด็กเจ็ดขวบมานานมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เขาบอกว่าเขาเลยออกอุบายให้น้องบ๊อบบี้ยืนรอตรงดงกล้วยบอกยืนรอตรงนี้นะ
ตัวเองไปหยิบท่อนฟืนที่อยู่ใต้เถียงนาอยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นเอาท่อนฟืนเนี่ยนะคะ
ตีเข้าไปที่หลังของน้อง ตีเข้าไปที่หลังด้านซ้ายแล้วก็ตีเข้าไปตามตัวฟาดเข้าไปตามตัวเจ็ดครั้งอะค่ะ
โอ้โหน้องบอบบี้เด็กชายวัยเจ็ดขวบตัวเล็กเนี่ยสลบไปเลยนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นนะคะ นายสินชัยบอกว่าก็เอาจอบที่อยู่ที่เถียงนาเนี่ย
ตัดต้นกล้วยทิ้งเพราะว่าขาของน้องบอบบี้ไปพาดอยู่กับต้นกล้วย
ตอนนั้นอ้างว่าน้องบอบบี้ยังไม่ตาย ก็ใช้มือจับด้ามจอบ ครับ
ตัวเองเลยตัดสินใจวิ่งหนีเข้าไปในหมู่บ้าน
ขาเกี่ยวต้นกล้วย อ้าวแล้วขาเกี่ยวต้นกล้วยได้ไง อ๋อ
ตอนตีเนี่ย ตัวเขาเนี่ยไป
ไม่เกี่ยวกับต้นกล้วย ก็เลยตัดต้นกล้วยออก
แล้วเด็กก็ล้ม ถูกไหม พอล้มเสร็จก็นิ่ง ถูก
แค่นั้นพอเราฟันเอาจอบฟันต้นกล้วยให้ขาด
เด็กยังไม่ยังไม่ไม่เสียชีวิต ยังมาจับที่ด้ามจอบ ถูกไหม
แล้วเสร็จแล้วเราตีซ้ำอีกกี่ที
ไม่ตีแล้ว อ่าแล้วแล้วเด็กหลังจากที่เอามาจับหน้าจอ
แล้ว ไม่รู้สึกตัวหรือรู้สึกตัว ยังรู้สึกอยู่
โอ้โหนี่นะคะคือใช้ท่อนไม้ฟาดไปที่หลังของน้องบ๊อบบี้
วัยเจ็ดขวบจนตัวน้องกระเด็นขาไปพาดอยู่ที่ต้นกล้วย
ก็เลยตัดต้นกล้วยตัวน้องก็เลยร่วงลงมาครับ
แล้วน้องยังไม่ตายบอกว่าน้องยังเอามือจับด้ามจอบ
แต่ก็อ้างว่าหลังจากนั้นไม่ได้ตีน้องเพิ่มอ้างว่าตัวเองวิ่งหนีไป
แต่คือน้องเขาเสียชีวิตเลยนะคะ หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
พนักงานสอบสวนสพเวียงเชียงรุ้งแจ้งข้อหาในสินชัย
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
หลังจากนั้นก็ต้องนำตัวไปขอฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงรายค่ะตามขั้นตอนนะคะ
คือถ้าย้อนกลับไป เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะก่อนที่เมื่อคืนจะจับตัวคนร้ายได้ตอนที่แอบย่องกลับมาที่บ้านนะนะ
ลงมาติดตามคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ก็ไปกับชุดสืบสวนนะฮะ
ไปที่ดงกล้วยที่เจอศพของน้องนะครับอยู่ท้ายหมู่บ้านใหม่มหาวันหมู่สิบสอง
มีเถียงนาจุดที่มีฟืน คล้ายกับท่อนไม้ที่พบใกล้ศพด้วย
จุดที่เจอศพ ต้องเดินลัดเลาะตามป่าตามสวนยางตามทุ่งนานะครับ
การใช้รถยนต์จักรยานยนต์ต่างถ้าเกิดจะสันนิษฐาน
ผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้ที่ลงพื้นที่ดูเส้นทางเนี่ยคาดว่าคนร้ายจะเดินมาถึงจุดเจอศพได้สามเส้นทาง
ก็คือเดินเท้าออกจากหมู่บ้านป่าศักดิ์งามหรือว่าหมู่บ้านเวียงคำฟ้า
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลดงมหาวันซึ่งคือพื้นที่หมู่บ้านของน้องบอบบี้ ค่ะ
แล้วข้ามลำคลองผ่านสวนยางพาราทุ่งนาจะใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาที
จะไปถึงจุดดงกล้วยตรงจุดดงกล้วยเนี่ยจะเป็นพื้นที่อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้ว
เป็นหมู่บ้านใหม่ดงมหาวันนะฮะ หมู่บ้านใหม่มหาวัน
เส้นทางที่สองนะครับก็คือขี่จักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้าน
เลี้ยวขวาผ่านวัดดอยธรรมรามซึ่งเส้นทางนี้มันจะค่อนข้างอ้อม
ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตร แต่ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีนะ
เพราะว่าเป็นการขี่รถมาได้นะครับอีกเส้นทางหนึ่งก็คือขี่จักรยานยนต์
ออกจากหมู่บ้านป่าศักดิ์งาม แล้วเลี้ยวซ้ายผ่านบ้านดงมหาวัน
ซึ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วก็เป็นหมู่บ้าน ที่มีคนอยู่อาศัยอยู่เยอะพอสมควร
ระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรใช้เวลาประมาณสิบห้านาที
วัตถุพยานที่ตำรวจเก็บได้แล้วก็สืบสวนหาตัวคนร้าย
เมื่อวานนี้สิ่งหนึ่งที่เจอนะฮะ ก็คือเศษรถของเล่นที่ตกอยู่กับ
ใกล้ตัวน้องบอบบี้อะใกล้ศพนะฮะ
รถของเล่นคันนี้มันตรงกับรถของเล่นที่อยู่ที่บ้านนายสินชัยเลยนะฮะ
ซึ่งบ้านอยู่ห่างจากน้องบอบบี้แค่ห้าสิบเมตรนะครับสุดท้ายแล้วนายสินชัยก็เป็นผู้ต้องหาจริง
สพเวียงเชียงรุ้งนะครับเมื่อวานนี้ พอได้หลักฐานที่เป็นเศษรถของเล่นแล้วเนี่ย
ที่ตรงกับที่บ้านของนายสินชัยซึ่งก็หายตัวไปในตอนนั้นนะเมื่อวาน
จะเจอตัวตอนที่กลับมาตอนค่ำเนี่ยนี่คือภาพที่ เชิญ แม่กับพี่ชายนายสินชัยเนี่ย
มาสอบถามมาให้ข้อมูลนะ แม่ก็คือนางเยียอายุห้าสิบแปดพี่ชายชื่อนายสุพลอายุสามสิบสองนะฮะ
รองพบตรก็ร่วมสอบปากคำด้วย ก็เน้นหนักไปที่ช่วงเวลาของแต่ละคน
ทั้งก่อนและหลังน้องบอบบี้หายตัวไปก็คือช่วงเย็นวันเสาร์ที่สิบหกมกราคม
บ้านของนายสินชัยอยู่ห่างจากบ้านน้องบอบบี้ห้าสิบเมตรนะครับและน้องบ๊อบบี้ไปเล่นที่บ้านของนายสินชัยบ่อยๆ
นี่นะฮะ บ้านหลังนี้นะฮะบ้านของนายสินชัยเนี่ยเขาอยู่กันหกคน มีนางเยียที่เป็นแม่อายุห้าสิบ
มีนายสุพลพี่ชายอายุสามสิบสองแล้วก็มีพี่สะพ้ายอยู่ด้วยนะฮะภรรยานายสุพล มีเด็กหญิงวัยหกขวบลูกสาวของนายสุพล
ส่วนนายสินชัยเนี่ย อายุสามสิบ นะฮะอยู่ที่บ้านด้วยและอีกคนนึงเป็นน้องชายคนเล็กของบ้านซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์ ค่ะ
เมื่อวานนี้แม่ของนายสินชัยยืนยันว่าลูกชายไม่น่าจะไปก่อเหตุฆ่าน้องบ๊อบบี้ได้ เพราะเมื่อเสาร์ที่สิบหกมกราคมเนี่ย
ลูกชายอยู่บ้านทั้งวัน ดูแลน้องที่ป่วยเป็นอมพลึกที่พิการไม่ได้ออกไปไหนเลยอันนี้คือแม่บอกนะ
ตอนที่กลางวันนะฮะที่เจ้าหน้าที่เข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม ส่วนนายสุพลพี่ชายของนายสินชัยตอนนั้นก็ไม่เชื่อนะฮะ
ว่าน้องจะทำร้ายน้องบอบบี้จนเสียชีวิตยืนยันว่าวันเกิดเหตุอยู่บ้านด้วยกัน
ตอนที่น้องบอบบี้หายตัวไปเนี่ยยังช่วยกันออกตามหาอยู่เลยนะพี่ชายเขาบอกอย่างนั้นนะครับ
หลังจากพบศพน้องบ๊อบบี้ที่ดงกล้วยเมื่อสิบเจ็ดมกราคมคือวันอาทิตย์นะฮะ
มกราคมตำรวจเรียกนายสินชัยไปสอบปากคำนะครับ
แต่ พอสอบปากคำหลังจากนั้นเนี่ยพี่ชายบอกว่าน้องชายก็หายตัวไป
แล้วไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยก่อนที่เมื่อคืนนี้น้องชายจะกลับมาที่บ้านแล้วก็ถูกจับกลุ่มนะฮะ ผลชน
จากการถูกทุบด้วยของแข็งทุบตีซึ่งเกิดจากการถูกคนร้ายใช้ท่อนไม้นั่นแหละนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอทางแพทย์แจ้งมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะคะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะชาวบ้านก็ไปให้กำลังใจครอบครัวของน้องบอบบี้นะคะ
ชาวบ้านก็บอกว่าก็สบายใจมากขึ้นที่จับคนร้ายได้
เพราะตอนแรกก็กังวลไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ใครเป็นคนก่อเหตุ
ชาวบ้านบอกว่าตัวนายสินชัยเนี่ยกลับเข้ามาในหมู่บ้าน
ตอนประมาณสักห้าทุ่ม คือมีชาวบ้านเขาเห็นนะคะ
ห้าทุ่มเนี่ยเขาเป็นอาสาดูแลความปลอดภัย
แล้วเขาก็เห็นผู้ชายคนนึงตอนแรกเขาเห็นเป็นเงานะชาวบ้านคนนี้
เงาผู้ชายยืนเอาหน้าหันเข้ากำแพงอะค่ะครับ
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นคนเอาผ้าไปตาก แต่พอมองไปใกล้ใกล้สังเกตดีดี
อ้าวในสินชัยผู้ต้องหานี่เพราะว่าเขาจำเสื้อผ้าจำชุดที่ใส่ได้นะคะ
ชาวบ้านคนนี้ก็เลยรีบไปบอกกรรมการหมู่บ้านแล้วก็มาช่วยกันจับ
มาช่วยกันล้อมบ้านแล้วก็เข้าไปนั่งคุยกันในบ้าน
อันนี้ค่ะเหมือนกับพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวครับ
นายสินชัยเองก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะขัดขืนอะไร
ชาวบ้านก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ปิดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาเอาหน้าเบียอย่างนี้ ครับ ผมขี่รถพี่อัก เพราะผมก็กลัวให้กลางคืนผมก็กลัวนะผมกลัวคนร้าย ทำอย่างนี้ไว้ ตอนนั้นลุงทำอะไรอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ผมมาเฝ้าศพในการเฝ้าที่บ้านเขาใช่ไหม ขี่ขึ้น ครับ ครับ ขี่ขึ้นหรือขี่ลง ขี่ขึ้นไปทางนี้ แต่ก็เห็นเขายืนตรงนี้ ตอนตอนนั้นลุงตอนนั้นลุงทำไมมอง ผมกำลังขับรถแต่ผมก็สงสัยเพราะผอเราในคณะเดียวกัน
เพราะกลางคืนไล่ตะเวนด้วยกันใช่ไหม
แต่พอดีเขามาก่อนผมก็มามาช้าไปหน่อยผมก็
เพราะเขาไปหาแล้วแต่เขาไปดูแลที่อื่น
ผมก็มาหลังผมก็มาผมก็สังเกตดูว่าเอ๊ะ
ทำไมถ้าขอมีมีเสื้อผ้ายิดเนี่ย
ทำไมมันจะอยู่ครึ่งหนึ่งทำไมติงมาอยู่ข้างล่างเนี่ย
สงสัยคนแน่นอนเลยเจ้งพอนี่เขาเลยวิ่งมาเรามาล็อกออก
นี่ค่ะคือคนที่เห็นนายสินชัยนะคะพี่สะพ้ายของนายสินชัยค่ะ
บอกว่าตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนนะคะนายสินชัยกลับมาที่บ้าน
หลังจากหายตัวไปตั้งแต่สิบแปดมกราคม พอนายสินชัยผู้ต้องหากลับมาบ้านเนี่ยค่ะ
ก็ไปนอนกอดน้องชายที่พิการที่นอนอยู่ในมุ้งนะคะ
จนคนในหมู่บ้านมาช่วยกันควบคุมตัวนายสินชัยออกไป นางเยียแม่ของนายสินชัยค่ะ
นางเยียนเนี่ยอายุห้าสิบแปดนะคะ ก็ยอมรับว่านายสินชัยเนี่ย ครับ
เคยมีอาการทางประสาท เมื่อสิบปีก่อนเคยรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่ช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ไปรักษาเพราะว่าด้วยระยะทางจากบ้านไปโรงพยาบาลค่อนข้างไกล
และครอบครัวมีฐานะยากจนค่ะ
เราได้คุยได้ถามกับสัญชัยไหมว่าได้ทำหรือเปล่า อืมไม่ได้เคยเลย
ค่ะเขามีท่าทีไงเขาแบบเศร้าไหมเขาว่าอะไรไหม
ทำไมถึงมานอนกอดน้อง ไม่มี
ก็ปกติธรรมดาทั่วไป อืมปกตินี่
เขาไม่อยากไป แต่ตลอดเวลาที่เขาผ่านมาเขาก็ไม่เคยทำร้ายใครในครอบครัว ไม่รู้ คุณผู้ชมคะทางด้านครอบครัวของผู้ต้องหาครอบครัวของนายสินชัยอะค่ะทั้งแม่ทั้งพี่ชายไป
บี้นะคะก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงอะค่ะบ้านห่างกันแค่ห้าสิบเมตรคือไปขอโทษครอบครัวของ

นี่นะคะพี่ชายของผู้ต้องหาร้องไห้ไม่หยุดคนที่มาช่วยคุยช่วยเจรจาเนี่ยค่ะ
เป็นผู้ที่ดูแลหมู่บ้านเป็นประธานเก้าชนเผ่านะคะ
คือด้วยความที่ฝั่งครอบครัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็กังวลใจว่าหลังจากนี้ไป

ทางประธานเก้าชนเผ่าก็บอกว่าก็ให้ความมั่นใจว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมลูกบ้าน
ชี้แจงทำความเข้าใจกับทุกคนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนครอบครัวของน้องบอบบี้ก็ยังไม่ได้มีกำหนดว่า
จะไปรับศพของน้องบอบบี้กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาในวันไหนค่ะ
เพราะว่าบ้านอยู่ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรเองอะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนที่เขาคุ้นเคยอยู่ในชุมชน
อยู่ใกล้ชิดกันมาตลอดอย่างนี้ค่ะ